มคโดยโดยโดย
ภูเขาที่ผมปั่นไปนี่อันตรายสุดๆเลย
ถ้าร่างกายหรือจิตใจไม่พร้อมตาย

ความหนาวความเจ็บปวดความ

ท้องนี่ปั่นป่วนไม่รู้อะไรบุ้มปากคูกากอะไรไปหมดเลย
หัวนี่ปวดตลอดเวลานอนก็ไม่หลับผมแทบตาย
ไอ้นั่นน่ะทรมานสุดๆถ้าไม่มีจิตใจมุ่งมั่นและตั้งใจนะ
นั่นน่ะมันไปได้ไม่ถึงครึ่งโลก

นะมันเหมือนกับผมแข่งกับใจตัวเอง
ล้วนเลย ผ่านหมดสามสิบ สามสิบเอ็ดประเทศ
ระยะทางเดินทางก็สามปีสี่เดือนยี่สิบวัน

สิบตาเห็นไม่เท่ากับลงมือทำเลย

ถ้าว่าถามแล้วสกปรก
มันก็สุดๆในโลกนะนะ

น้ำบ่อนี้ก็ต้องตักจากบ่อ

จะบอกให้ไม่เอา
ฉันไม่นอนตรงนี้ฉัน ไม่เคยนอนแบบนี้

จะอยู่ยังไงจะกินยังไง

เพราะว่าประเทศเขากับประเทศเรา
ภูมิศาสตร์ประวัติศาสตร์หรืออะไร

จิตใจหรือผู้คนมันก็ไม่เหมือนอยู่แล้ว
เพราะงี้เราก็ต้อง เอ่อปล่อยวาง

การกินการอยู่เนี่ยเรารับได้ไหม

เขาเรียกจาปาตี้เป็นแผ่นอย่างนี้

ที่กินเปล่าๆมันก็อร่อยดี

ถ้ารับไม่ได้เนี่ยไปไม่ได้นะ

คือประเทศไทยมันก็มีดอยอินทนนท์ สองพันห้าร้อย
แต่เส้นทางที่ผมเคยไปเนี่ยมันสูงกว่านั้น

พูดง่ายเกือบห้าพันพูดง่าย
ไอ้ภูเขาที่ผมปั่นไปนี่อันตรายสุดๆเลย
ถ้าร่างกายหรือจิตใจไม่พร้อม
ตายตายอย่างเดียว
คือมาผมมาจากเมืองซีอาน

คือผมก็ได้เรียนรู้วิธีการขึ้นเขานะ

เปลี่ยนระดับขึ้นไปเรื่อยๆนะ

สามพัน ไอ้นั่นน่ะทรมานสุดๆ

นอนไม่หลับปวดหัว

ท้องนี่ปั่นป่วนไม่รู้อะไร
บุบปากคือกากอะไรไปหมดเลย
หัวนี่ปวดตลอดเวลานอนก็ไม่หลับ
แล้ววันนั้นผมก็อาศัยขอเขานอนนะ
เป็นแขวงการทางที่ก็ซ่อมทางเนี้ย
ตรงไหนเสียเขาซ่อมแล้วก็เจ้าหน้าที่นอนอยู่
ถ้าไม่นอนแบบนี้ก็ตายเพราะว่ามันเย็นมากเลย
คือตอนเช้ารุ่งเช้าก็ยังปวดอีก
บอกเขาผมผมตอนนี้มันยังปวดหัวอยู่เลย
ผมจะขอนอนอีกสักคืนนึง ได้ไหม

ถึงร่างกายเราถึงจะไม่ปวดหัว
ผมจะพูดถึงเรื่องคนเกาหลี

ผมก็จะเดินทางออกจากกรุงโซล
แล้วผมก็จะไปประเทศจีนโดยทางเรือ
ผมซื้อตั๋วตั๋วเรืออะไรเรียบร้อยแล้ว
เรือมันจะออกที่ เมืองอินชอน
ถ้าจะเปรียบเทียบแล้วก็เหมือนกรุงเทพปากน้ำ

แผนที่มันมีเฉพาะเมืองหลวงเมืองกรุงโซล
ผมกลับกลายไม่มีมีไม่มีแผนที่
ถ้าเราไม่มีผมไปไม่ได้เลย
ผมก็ไม่แน่ใจผมก็เลยแวะเข้าไปถามคน
แกก็กำลังจะออกเตรียมตัว
ก็มีจักรยานจอดอยู่
แกกำลังจะออกไปปั่นจักรยานมือใหม่หัดขับเลยนะ
แกก็กำลังเตรียมตัวไปผมก็ ไปถามแก
คือถามนี่ก็พูดกันไม่รู้เรื่องนะ
แต่เราก็ใช้ ภาษาใบ้อะ
แต่นี่ไอ้เรือที่จะออกเราก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน
ผมก็เอาตั๋วเรือให้แกดู
ว่าเนี่ยเนี่ยฉันจะไปประเทศจีนนะ
เนี่ยนี่ไปอินอินชอนเนี่ยรู้ไปมัน

แกก็ยึกหัวอะ
จะอาสาไปไปพาไปส่ง

โอ้ก็ถึงเกือบเย็นน่ะครึ่งวันค่อนวันน่ะง่าย
แล้วก่อนที่จะเดินทางขึ้นเรือจะลงเรือนะ
โอ้โหเหมือนกับผมมีญาติอยู่ประเทศเกาหลีนะ
โอ้ยทั้งกอดทั้งเอาไอ้ซื้อบะหมุงบะหมี่มา
เพราะว่าแกก็รู้ว่าสภาพบนเรือเพราะผมจะต้องนอนบนเรืออีกคืนหนึ่ง
โอ้โหผมก็ประทับใจว่าเหมือนกับเป็นญาติคนสำหรับผมอะ
ความประทับใจสำหรับผมไม่ใช่คนนี้คนเดียว
ผมประทับใจทั้งประเทศ คนประเทศเกาหลีดีนิสัยดีใช้ได้
ถ้ามีผมมีโอกาสเมื่อไหร่ผมก็อยากจะไปเที่ยวอีกนะ
จริงๆแล้วนะหลักการก็มีว่าทำยังไงก็แล้วแต่นะ
โดยปฏิบัตินะ ไปหาคนไทย
เขาจะรู้จักเราหรือไม่รู้จักเรา
เห็นป้ายคนไทยขายอะไรของไปเยี่ยมเยียนไปแวะหาทักทาย

มีเงินมีทองหรืออะไรเขาช่วยได้หมด
แต่ปกติแล้วผมจะกินข้าวเองนะผมจะหุงข้าวกินทุกมื้อทุกวันอะไรพวกนี้
เพื่อการ save ค่าใช้จ่ายเราด้วยนะก็มีหม้อสนามหรือหม้ออะไรกันแล้วแต่
คุณจะต้องหุงข้าวกินเองเนี่ยคือการ save เงินได้ เยอะเลยพูดง่าย
เรามั่นใจขึ้นอีกเยอะในการที่เราจะหาอาหารใช้เงินใช้ทอง
ตัวเนี้ยเป็นหัวใจสำคัญ อยากจะแนะนำแนะนำ
ถ้าเราไปซื้อซื้อซื้อหรือไปนั่งกินเจ๊งหมดนั่นนะมันไปได้ไม่ถึงครึ่งโลก
มันมีหมดทุกอย่างนะความหนาวความเจ็บปวดโอ้ยมันสารพัด
ทุกรูปแบบถ้าไม่มีจิตใจมุ่งมั่นและตั้งใจนะ ยากที่จะเดินทางรอบโลก
สิ่งที่ผมเดินทางได้ก็คือว่า จิตใจผมมุ่งมั่น ผมเป็นนักกีฬา
ผมเป็นนักกีฬาเรียนรู้อะไรไปเยอะผมไม่ต้องการอะไร
คือต้องการเอาชนะใจตนเองผมก็เลยอยากจะเน้นๆบอกบอกทุกคนเลยนะ
ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่นะยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะ
คือชนะใจตนเองเท่านั้นมันไม่มีอะไรหรอก
ถ้าคุณชนะใจตัวเองคุณได้ปุ๊บนะ คุณไปแข่งกับคนอื่น
มันเรื่องไปเจี้ยวเนี่ยไม่ต้องไม่หวังอะไรคุณไม่ต้องไปคาดหวังอะไรทั้งสิ้นแหละ
สู้ก็สู้ ทำก็ทำ ไม่ทำก็ไม่ทำ ทำก็ต้องทำให้สำเร็จด้วย